ราม่าร้านบุฟเฟ่แซลมอนเจ้าดัง
ห้างคุณผู้ชมมีคนไปซื้อโปรโมชั่น

คนชอบทานแซลมอนก็เยอะก็กลายเป็นดราม่าปลาส้มซูชิ
ร้านดังขายบุฟเฟ่แล้วปิดร้านหนีส่อเจ๊ง
มันก็น่าจะเจ๊งแหละคุณผู้ชมเพราะปิดร้านไปแล้ว

อันนี้จากรายงานข่าวที่บอกมาคุณผู้ชม
มาไล่ไล่ดูกันหน่อยว่าเหตุการณ์มันเริ่มต้นอย่างไร

เอ๊ทำไมร้านอาหารญี่ปุ่นร้านนี้เนี่ยขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะฮะ

คือกินบุฟเฟ่แบบแซลมอนไม่อั้นมันเป็นไปได้ยังไง
เอาคนเห็นว่าเออเขาอาจจะเป็นโปรโมชั่นแบบช่วงแบบ
เปิดตัวใหม่อย่างนี้นะก็เลยไปซื้อกันมาเยอะ
นะก็พอปิดร้านปุ๊บก็สร้างความกังวลให้กับลูกค้า
มันจะซ้ำรอยคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมไอ้บุฟเฟ่ร้านอาหารทะเล
นะฮะแล้วสุดท้ายเนี่ยโอ้โหก็เชิดเงินหนีไปแล้วก็
ถึงแม้เจ้าของบริษัทอันนั้นร้านอาหารทะเลถูกจับกลุ่มไปแล้วล่ะ
ถูกสั่งจำคุกไปแล้ว หนึ่งพัน กว่าปีก็ตาม แต่คนก็แบบเอ๊ะหรือว่าดราม่านั้นมันจะย้อนกลับมาที่ดราม่าของร้านอาหารญี่ปุ่นร้านนี้ใกล้เคียงกันหรือเปล่า
จนกระทั่งเมื่อวานครับ ร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะก็ยังไม่เปิดให้บริการและพบว่าหลายสาขาเนี่ยก็มีการเก็บโต๊ะปิดร้านเก็บอุปกรณ์ออกจากร้านเป็นที่เรียบร้อย
ล่าสุดฮะเราไปตรวจสอบในเพจ Facebook ของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบเองก็ออกมาแบบนี้ว่าแนะนำเลย
ผู้เสียหายที่ไปซื้อไวเชอร์ไม่ว่าเป็นผู้เสียหายเป็นคนที่เป็นเอ่อ
ดิลเลอร์ต่างที่ทำธุรกิจกับทางด้านของร้านร้านนี้คุณเก็บเอกสารหลักฐานทั้งหมดเอาไปร้องเรียนกับสคบด้วย
นะฮะถ้าเกิดว่าคุณไปชำระเงินในการซื้อ voucher ผ่านบัตรเครดิตให้รีบติดต่อธนาคารเพื่ออายัดวงเงินของเงินคืน

กลุ่มคนเสียหายจะมากกว่าเคสของร้านอาหารทะเลนะ
ตอนนั้นประมาณ สี่พัน แต่ร้านอาหารญี่ปุ่นร้านนี้น่าจะประมาณ ห้าพัน คน
ทั้งคนที่เป็นลูกค้าแต่ไปซื้อ voucher ทั้งเป็นพนักงานทั้งเป็น dealer ที่ติดต่อซื้อขายปลากันต่างๆ
แล้วก็เป็นกลุ่มคนที่ซื้อเฟรนชายไปเปิดร้านต่อประมาณ ห้าพัน คน
ตอนนี้เนี่ยกลุ่มผู้เสียหายล่ำลือกันว่าตอนนี้เจ้าของร้านหอบเงินหนีไปดูไบแล้ว
น่าจะออกไปแล้วด้วยซ้ำไปและรู้ด้วยว่าออกเวลาไหนไปตอนไหน
แต่ว่าตอนนั้นออกไปก่อนที่ดราม่ามันจะเกิดขึ้นไง
ล้านคุณผู้ชม เวลาต่อมามีผู้ที่ลงทุนคือไปซื้อเฟรนไชส์ต่อจากร้านเนี้ย
แต่ละคนซื้อคุณผู้ชมหลักสองล้านสามล้านทั้งนั้นนะในการที่จะมาเปิดร้านนี้ไปซื้อเฟรนชายต่อมา
บอกว่าตอนนี้คนที่เป็นกลุ่มเฟรนชายเนี่ยกำลังรวบรวมหลักฐานในการแจ้งความเอาผิดกับบริษัทแม่และผู้บริหารเพราะอะไร
มันมีเงื่อนไขการลงทุนอยู่นะฮะผู้ซื้อเฟรนชายจะต้องเป็นคนออกเงินแล้วให้บริษัทเข้าไปจัดการทั้งหมดนะฮะ
โดยที่บริษัทไม่ได้เป็นคนลงทุนนะเพราะว่าคนซื้อแฟนชายเป็นคนออกใช่ไหม
ก็คือจ่ายเงินไปแล้ว โดยได้รับผลประโยชน์เป็นการปันรายได้เป็นรายเดือนให้กับเจ้าของเฟรนไชส์
คนที่ซื้อเฟรนชายจึงไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับความเสียหายที่เกิดขึ้นเพราะถือว่าเป็นผู้เสียหายเหมือนกันอันนี้ย้ำผู้บริโภคด้วยนะครับ
เช่นเดียวกันกับบริษัทที่เขาสร้างแล้วก็พัฒนาแอปให้กับร้านอาหารญี่ปุ่นร้านนี้ก็ออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจเหมือนกันว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ต้องบอกว่าแอปเนี่ยเขาเป็นคนพัฒนาแอปให้กับร้าน แล้วเปิดให้คนเนี่ยเข้าไปซื้อ voucher ผ่านทางแอป
ทางบริษัทแอปก็บอกว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเขาแค่ทำแอปให้เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเจ้าของร้านแต่อย่างใดนะครับ
ขณะเดียวกันมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งบอกว่าเขาเป็นผู้จัดการสาขาของร้านอาหารญี่ปุ่นร้านนี้
ก่อนน่าจะเกิดเรื่องเจ้าของบริษัทจู่ๆออกจากไลน์กลุ่มหมดเลย
ทุกกลุ่มที่มีออกหมดเลยแล้วไม่มีใครติดต่อได้เลยนะฮะทางกลุ่มผู้จัดการก็เลยมีการมีมติกัน
ปิดร้านก่อนขอดูท่าทีแล้วขอติดต่อผู้บริหารก่อน
ทำงานมาสามปีคุณผู้ชมบริษัทนี้ไม่มีฝ่ายบุคคล ไม่มีบัญชีไม่มีผู้บริหารเพราะทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ ของคนคนเดียว
คือเจ้าของบริษัท และทุกคนเรียกคนนี้ว่าบอส กำทุกอย่างไม่หมดคนเดียว อืม อืม
ทุกอย่างนะฮะไม่มีฝ่ายบุคคลไม่มีบัญชีไม่มีทีมผู้บริหารไม่มีอะไรเลย
แนะนำลูกค้าที่ซื้อคูปองไว้เลยแบบนี้ว่าคุณไปแจ้งความได้เลย
ไม่ต้องโทรไปสาขาเพราะพนักงานก็ไม่รู้จะติดต่อใครได้เหมือนกัน
ไม่มีคำตอบให้แม้แต่อนาคตของพนักงานก็ยังไม่รู้ว่าจะได้เงินหรือเปล่า
หลังจากเรื่องราวโอ้โหมันมันตอนนี้มันเริ่มดังแล้วล่ะนะฮะ
เจ้าของกิจการหลายคนเจ้าของร้านอาหารหลายแห่งก็มีการเสนอตัวว่า
พนักงานร้านนี้ถ้าคุณตกงานไม่มีงานทำบางร้านเขามีตำแหน่งว่าง
เขาก็เสนอให้คนกลุ่มนี้ที่เป็นพนักงานของร้านนี้ไปสมัครเป็นพนักงานร้านเขาได้
อันนี้เป็นการช่วยเหลือกันแต่ว่าในเรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้นตอนนี้
ทางสคบเองเขารับเรื่องหมดแล้วใครเป็นผู้เสียหายเก็บหลักฐานไว้

เก็บไว้เป็นหลักฐานก่อนนะ ค่ะ ถูกต้อง นะครับ อืม ใช่ อะก็เป็นข้อมูลนะคะ